กันที่เรื่องราวความรักของคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มเคนภูมิเขาออกมาประกาศผ่านสื่อเลยว่า
กำลังคบหาดูใจอยู่กับนางเอกต่างค่ายอย่างเอสเตอร์สุปรีลีลา
หลายคนก็รู้สึกแปลกใจปกติแล้ว
หนุ่มเคนไม่ค่อยจะเปิดเผยเรื่องสาวให้ได้ฟังสักเท่าไหร่
งานนี้ก็ทำเอาสาวเอสเตอร์เป็นปลื้มสุดเลยล่ะค่ะ
ประกาศคบหาดูใจกันจนขึ้นแท่นคู่รักดาราป้ายแดงของวงการค่ะ
สำหรับนางเอกหน้าสายเอสเตอร์สุปรีลีลา
และพระเอกหนุ่มหุ่นล่ำเคนภูมิ
หลังจากโดนชาวเน็ตตามสืบกันอยู่นานนะคะ
ซึ่งฝ่ายชายก็ออกมายืดอกแมนยอมรับว่า
กำลังคบหาดูใจกับนางเอกสาวไปเมื่อไม่นานมานี้
ล่าสุดสาวเอสเตอร์ก็ได้เผยถึงความสัมพันธ์กับพระเอกต่างช่องว่า
ดีใจที่ฝ่ายชายให้เกียรติออกมาเผยผ่านสื่อว่าทั้งคู่

พร้อมยอมรับว่าหลังจากเปิดตัวก็ทำให้ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้น
แต่ไม่ซีเรียสค่ะหากใครจะมองว่าทั้งคู่เปิดตัวเร็วเกินไป
เพราะการคบหากันครั้งนี้ครอบครัวก็รับทราบ

ส่วนเรื่องความเจ้าชู้ของฝ่ายชายที่มีข่าวกับสาวทั้งในและนอกวงการนั้น
เจ้าตัวมองว่าเป็นเรื่องในอดีตขอเลือกมองที่ปัจจุบันมากกว่า
ตอนนี้ก็รู้สึกแฮปปี้ที่ต่างฝ่ายต่างคอยให้กำลังใจกันค่ะ
ก็อย่าเรียกว่าเป็นงานเปิดตัวเลยดีกว่า
ก็เหมือนแบบว่าชีวิตทั่วไปค่ะ
คนเราก็ได้มีคนให้เข้ามาศึกษาได้คุยได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ละคนรอบข้างก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
บางคนก็เชียร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงก็ขอบคุณเขาที่เหมือนเขาก็ให้เกียรติเรา
ก็หนูว่าด้วยอายุด้วยอะไรหลายอย่างที่โตขึ้นแล้วด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่เคนดูแลปกติเลยค่ะพี่เขาก็เป็นสุภาพบรุษค่ะ
คืออะไรที่จริงเขาก็จริงธรรมชาติเขามีความเป็นธรรมชาติ

เพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่าเรื่อยดีกว่าค่ะเรื่อยดีกว่าค่ะ

หนูว่าตอนนี้เราแฮปปี้นะจุดนี้ที่เราคุยกัน

จริงแล้วคือคนชอบเราก็ขอบคุณนะคะ
แต่ว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ยคือ
เราก็ไปทำทุกอย่างให้เขาพอใจไม่ได้หรอก
หนูว่าชีวิตเราเราก็ใช้เถอะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้เคลียร์อีกหนึ่งประเด็น

แต่ดูเหมือนว่าเคมีของทั้งคู่จะไม่เข้ากันแล้ว
เมาส์แรงถึงขั้นว่าทั้งคู่ออกอาการตึงใส่กันด้วย
โดยโยงเรื่องราวไปเอี่ยวกับการเปิดตัวคบหากับเคนภูมิ
เพราะทั้งคู่แยกเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวได้
ยืนยันว่าทั้งช้อนและเคนไม่ได้มีปัญหากัน
ตามที่มีกระแสข่าวออกมาค่ะ
อันนี้ไม่เคยคุยเรื่องพี่ช้อนกับพี่เขาเลยค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่เคยไม่ก้าวไก่เรื่องงานอยู่แล้วค่ะใช่
ไม่นะหนูว่ามันอยู่ที่คนมองมากกว่าค่ะ
คืออย่างเราเรางานก็คืองานชีวิตส่วนตัวเราก็คือชีวิตส่วนตัวค่ะ
พี่เคนก็ไม่ได้ไปตามที่กองเลยคืออยู่ข้างนอก

เราก็ทำงานในส่วนของเราอยู่กับกองไปค่ะ
ไม่ไม่กังวลเลยค่ะงานงานก็คืองานค่ะใช่ค่ะ